เช่นเดียวกับที่อุบลราชธานีเนาะ
ต้องส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
รวมไปถึงพี่น้องพื้นที่ภาคอีสานด้วย
แต่ว่าหนักเลยตอนนี้อุบลราชธานี
เพราะเป็นพื้นที่รับน้ำนั่นเองนะคะ

ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

ไปพร้อมกับภรรยาแล้วก็น้องออกัสออก้านะคะ
เห็นว่าจะนำขึ้นเจสกีส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ

เห็นว่าลงพื้นที่วัดกุฎชุมเหมือนกัน

แต่ว่าภารกิจก็ผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นนะคะ

ชาวบ้านยังใช้ชีวิตกับน้ำที่สูงขนาดนี้

ถึงกับร้องไห้น้ำตาแตกเลยนะคะ
เพราะว่ามีชาวบ้านอีกมากที่กำลังเดือดร้อน

เดี๋ยวจะมาเบิกเงินหนึ่งล้านบาทของตัวเอง
ไปช่วยใครอยากร่วมทำบุญก็ช่วยกันได้ค่ะ

สงสารคนที่เขาเดือดร้อนนะคะ

วันจันทร์นี้นะครับผมจะลงไปนะครับ

ไปหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาท

หลายคนเพื่อนผมหลายคนก็มันก็ได้ได้เยอะนะครับก็

จะเบิกเงินของผมไปหนึ่งล้านบาท ช่วยกันได้ก็ช่วยกันหน่อยนะคะเมื่อเช้าเนี่ยดูข่าวคุณทัศนัยลงพื้นที่โอ้โหชาวบ้านยังอยู่กันบนสะพานอยู่เลยน้ำยังสูงท่วมหลังคาอยู่เลยนะคะก็วอนภาครัฐช่วยเหลือด้วย